คดีนี้กันหน่อยนะคะคดีเว็บไซต์มังกรฟ้าค่ะ
สารอาญารัชดายกคำร้องปิดเว็บไซต์มังกรฟ้าเป็นครั้งที่สองนะคะ
ให้เหตุผลว่าเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำทนายอ

ฟ้องกลับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม

ทนายอนัญชัยชัยเดชพร้อมด้วยนายพัชระเมษยาพรหรือแท้มมังกรฟ้า
ผู้บริหารบริษัทมังกรฟ้าไปที่ศาลอาญารัชดา
ไปฟังการไต่สวนคำร้องในคดีที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นโจทย์
ยื่นฟ้องบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเป็นครั้งที่สอง
ทางผู้มนุยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หลังจากสารยกฟ้องในครั้งแรก

ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเคยฟ้องมังกรฟ้าไปแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งมูลเหตุมูลคดีเดียวกัน
สารพิพากษายกฟ้องในคดีที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้า
ซึ่งประชาชนทั้งประเทศก็รู้ว่ามีการยกฟ้อง
ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณคดีของทางกระทรวงดิจิทัล
แล้ววันนี้ฟ้องครั้งที่สองเอามูลเหตุเดิมมาฟ้องซ้ำอีก
อ้างว่าพยานหลักฐานที่สืบในครั้งแรกยังไม่พอน้อยเกินไป
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานใหม่มาฟ้องอีก
ก็เลยอยากจะให้ทั้งสามหน่วยงานนะคะที่กล่าวไป
ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไปดูกฎหมายให้ดีว่าเป็นกระบวนการพิจารณาซ้ำไหม
เพราะเรื่องนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์แล้ว
ถ้าคดียังไม่ถึงที่สุดถือว่าเป็นกระบวนการพิจารณาซ้ำนะ
ด้านในพัชระหรือว่าแท้มมังกรฟ้านะคะ
รู้สึกเหมือนโดนผู้ใหญ่แกล้งเหมือนผู้ใหญ่แกล้งเด็ก
มันไม่แฟร์เลยลองฟังเสียงดูค่ะ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีความแฟร์แล้วก็ให้
ประชาชนเห็นแล้วกันครับ เนาะคือเราเราก็สู้เต็มที่ฮะอยากได้อะไรเราก็ให้หมด วันนี้ก็มาแบบ ผมว่ามันตลกนะฮะเบื้องต้นคือผมว่ามันตลกครับแล้วก็ นะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับเราก็อะก็ทำตามสิ่งที่เขายื่นมาฮะนะครับแต่คือความรู้สึกคือผู้ใหญ่แกล้งเด็กครับสั้นๆเลย
คือสารท่านใช้เวลาพิจารณากว่าสองชั่วโมงนะคะ
และสารท่านพิเคราะห์ว่าเป็นการฟ้องซ้ำจริงๆนะคะ
ก็ยกคำร้องค่ะเพราะว่าโจทยื่นฟ้องเป็นครั้งที่สอง
ซึ่งอยู่ระหว่างที่จำเลยขยายเวลาในการอุทธรณ์
ที่จะครบกำหนด เก้า กันยายน สองพันห้า
คำร้องที่โจทยื่นฟ้องก็เป็นข้อหาเดิม
ไม่มีหลักฐานใหม่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
รายงานข่าวบอกว่าทนายอนัญชัยเหมือนกับจะฟ้องกลับอะค่ะ
ฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ทำคดีนี้เลย
เพราะเหมือนกับมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่า ครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ชาวเน็ตเขากังวลใจมากเลย